มาเบรกนี้ค่ะมาตามตัวแม่กันหน่อยดีกว่า
แล้วก็จะบอกเลยว่าหลายคนติดตามความเปรี้ยวความแซ่บความกากันของแฟชั่น
ในแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมาหลังนะคุณ
เกาหลีนะเนี่ยคือหลายซิงเกิลนะคะพี่ดังพันกรตอนนี้เลขสามสิบเก้าปีมาแล้ว
แต่ก็ยังหล่อแซ่บอยู่นะฮะพักยกมาปั้นเพลงเศร้าหน่อยละกัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแต่เพลงแรงกระแทกใจกระแทกอกกันไปเยอะเลย
ล่าสุดค่ะเพลงลมหายใจฉันรอแต่เธอ
ที่พี่ดังบอกว่าทั้งคันแล้วก็เค้นมาจากประสบการณ์การสูญเสียคุณพ่อนะคะ
เอาออกมาเพราะว่าเพราะจนโดนใจอย่างแน่นอน
แล้วก็ในโอกาสปีหน้าเห็นว่าครบ ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิงค่ะ
แล้วก็การเดินทางที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนอีกด้วยค่ะ
แน่นอนนะก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ นะคะ
ปีมันก็ต้องเซอร์ไพรส์แบบใช่ครับผม

แต่ว่าแบบ ใช่ แป๊บเดียวเองนะในวงการ

มันเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็แล้วก็เรายังมี

คือแต่ละเพลงมันก็เราพยายามนอกจากให้ความเป็น
คือให้ความบันเทิงแล้วเนี่ยก็พยายามอยากจะให้ อะไรดีๆ